ทุกผู้ชมครับยังจำเรื่องราวของวัดหนองเต่าที่มีโบสถ์ร้าง
ซึ่งอยู่ที่อ่างทองได้ไหมฮะ โอ้โหจำได้สิคะคุณ
คือคุณลุงในพื้นที่เขาเคยบอกเลยว่าพ่อแม่บอกมาว่าถ้าเกิดได้ยินเสียง
โหรีปีภาษยำค่ำคืนนะอย่าหันไปมองที่โบสถ์เด็ดขาด
แต่ลุงไม่เชื่อหันไปมองว่าเห็นนางรำ ครับ
คนมารำแล้วก็เดินหายไปในโบสถ์นะคะ คือวัดหนองเต่าอยู่ที่ตำบลบางพลับ
อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะฮะจะมีโบสถ์ร้างอยู่หลังหนึ่งนะครับ
คาดว่าอายุมากกว่าร้อยปีที่ท่านเห็นนี่แหละนะครับก็กว้างยาวสักประมาณขนาดเนี้ย
กว้างหกเมตรยาวสิบสองเมตรทำด้วยก้อนอิดนะครับ
แต่ว่าซุดโสมเสียหายมีต้นโพขนาดใหญ่ขึ้นอยู่ตรงกลางด้วย
กลายเป็นร่มเป็นเงาให้กับโบสถ์ไปเลยแล้วก็คอยพยุงโบสถ์
ไม่ให้พังไปในตัวด้วยเหมือนกับค้ำปูนค้ำอิดไปเลย
จากด้านในออกไปจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วจะมีพระพุทธรูปกับมีรูปเต่าอยู่
เพราะว่ามีชาวบ้านบอกว่าเคยมีคนมาเข้าฝันบอกว่าเนี่ยให้สร้างให้หน่อย
เขาก็มาสร้างไว้แล้วก็กราบไหว้บูชากันนะครับ
โบสถ์ตอนนั้นสร้างแล้วมันมีปัญหาเนี่ยฮะสุดโทรมพังเสียหายก็เลยย้ายไปสร้างตรงจุดอื่น
ก็กลายเป็นโบสถร้างเรื่อยมา แต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่าชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
เจอเรื่องลี้ลับอยู่ตลอดนะครับอย่างที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเคยลงพื้นที่ไปนะฮะ
หลังจากที่ทราบเรื่องราวลี้ลับ เสียงกล่าวขานกันมาเนี่ย
เราลงพื้นที่ไปเราเจอกับคุณลุงท่านหนึ่งค่ะชื่อว่านายบุญชูแป้งนวลอายุหกสิบหก
บอกว่าเคยเห็นดวงวิญญาณประจำเลยเป็นดวงวิญญาณนางรำนะครับ
เป็นผู้หญิงห้าหกคนนะ ซึ่ง ครอบครัวเนี่ย
เคยเช่าวัดเช่าที่วัดหนองเต่าทำสวนปลูกผลไม้
แล้วลุงบุญชูจำได้แม่เคยสั่งเอาไว้
แต่แม่บอกว่าเวลาเดินไปเดินมาเดินผ่านไปเนี่ย
นี่นะฮะที่คุณลุงเล่าให้กับคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียฟังเนี่ย
แม่บอกว่าอย่าหันไปมองนะ ทีนี้มีอยู่ครั้งหนึ่งไม่เชื่อ

แต่หันไงหันไปมองโบสถ์ สักที
ขอสักทีเถอะอยากจะรู้ว่าทำไมไม่หันไปมอง
พอหันไปมองนี่ฮะ ลุงบุญชูบอกเห็นอย่างนี้เลย
หญิงสาวแต่งกายชุดไทยห้าหกคนกำลังร่ายรำอยู่เลยฮะ
แล้วเสียงดนตรีปีภาษอย่างนี้เลย
นี่อย่างนี้เลยเนี่ยลุงบอกตั้งแต่นั้นไม่กล้าเลยฮะ
ไม่กล้าหันไปมองอะไรอีกเลยครับ
เดี๋ยวฟังนะครับที่ลุงบุญชูเคยเล่าให้ทีมข่าวเราฟังเอาไว้
หลังจากจะมืดหรือไม่มืดแล้ว
ได้ยินเสียงละนาดอีกเลยก็หันมามองดู
หันมามองดูก็เห็นนางลำอยู่
นางลำยืนลำอยู่ยืนฟ้อนลำอยู่ข้างโบสถ์
นางลำประมาณห้านางหกนางเลยสวยงาม
มีกองมโหรีได้ยินก่อน

เสียงมโหลีคล้ายละนาดกับสีซอ
เนี่ยที่เห็นนางลำอยู่เนี่ย
ที่เห็นนางรังประมาณห้าหกคนอยู่ตรงนี้
พอสักพักมันก็หายเข้าไป
ชาวบ้านหลายคนก็เจอเรื่องประมาณอย่างนี้
ลุงบุญชูวันที่ให้สัมภาษณ์กับคุณนัทพงศ์ผู้สื่อข่าวของเรายังบอกเลย
บอกว่าพามาได้ลุงพามาดูได้แต่เอากลางวันนะ
ถ้าเกิดแบบตะวันตกแล้วเริ่มมืดเมื่อไหร่ลุงกลับนะ

กลัว ลุงเขาเขาลองหันมองครั้งเดียวแล้วเจอ
พอมีข่าวนี้ออกไปนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมาฮะ
ตอนค่ำเมื่อวานนี้นะครับ มีชาวบ้านกับพระสงฆ์รวมแล้ว
ทั้งคนทั้งพระสิบหกชีวิต มานั่งวิปัสสนากรรมฐานที่โบสถ์ร้างแห่งนี้นะครับ นี่นะครับ ค่ะ
คือไม่กลัวเลยมานั่งวิปัสนาวิปัสนากรรมฐานเลยนะครับ

ปลดปล่อยวิญญาณที่อยู่ที่นี่ให้ไปสู่พบภูมิที่ดีนั่งทั้งคืน
แล้วพอถึงรุ่งเช้าก็กลับนี่ฮะ โบสถ์ร้างของวัดหนองเต่า
ที่ตำบลบางพลับอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
ดูดูกลางคืนหน่อยเนี่ยเห็นไหมตอนที่เขาไปนั่งกันเนี่ยท่านผู้ชมดูนะฮะ
นี่ฮะตั้งแต่ตะวันตกดินแล้วก็ค่ำเนี่ยนั่งแบบนี้ทั้งคืน
จนเช้าทีมข่าวของเรารู้ข่าวก็เลยไปดูมาเห็นไหมฮะ
แบบเงียบสงัด ก็มีคนสิบสี่คนนะเป็นชาวบ้านนะ ใช่
มานั่งวิปัสนากรรมฐานนะครับบอกว่าต้องการปล่อยปลดปล่อยวิญญาณที่อยู่ที่นี่ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ

ดิฉันอยากรู้ว่าคุณภาคภูมิว่าเขามานั่งวิปัสนากรรมฐานแบบนี้เจออะไรเห็นอะไรเห็นนางรงนางรำอะไรไหม
ก็มีคนหนึ่งชื่อนายชุติเทพอายุสี่สิบห้าแล้วเป็นชาวบุรีรำนะครับอ่า
บอกว่าตอนที่กำลังนั่งวิปัสนากรรมฐานอยู่นะครับเห็นดวงวิญญาณผู้หญิงแต่งชุดไทยสีแดง
ชุดไทยสีเขียวเดินออกมาจากโบสถ์แล้วไปกราบพระพุทธรูป
คือเห็นเหมือนกับที่ลุงบุญชูเล่าให้กับเราฟังเลย
คือเห็นชุดไทยเหมือนกันแต่ลุงบุญชูบอกว่าเห็นมาเป็นนางรำแต่อันนี้คือเป็นชุดไทยไปกราบพระพุทธรูป
ก็อันนี้เขามานั่งวิปัสสนา แต่ลุงบุญชูเห็นเนี่ยคือตอนที่มีเสียงดนตรีปี่พาด
แล้วแม่บอกว่าเวลาเดินผ่านโบสถ์หลังเนี้ยได้ยินเสียงดนตรีปี่พาดดนตรีไทยเนี่ยอย่าหันไปมอง
พอหันไปมองนี่เขากำลังรำกันอยู่แต่อันนี้คือเขามานั่งวิปัสสนาให้
ปลดปล่อยวิญญาณเขาก็เลยเห็นนางรำเนี่ยเดินมากราบพระพุทธรูป
แล้วยังเห็นผู้หญิงแต่งชุดไทยเป็นนางรำอีกสิบกว่าคน
และวิญญาณเร่ร่อนวนเวียนอยู่ในโบสถ์ ที่โบสถ์ร้างแห่งนี้อีกเป็นจำนวนมาก
ตอนที่ผมมาประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ย
ผมจะเข้ามาก็เขาก็ไปทักทายนะ
จะมีสีเขียว หน้าตาคล้ายๆกันนะ ใช่สีเขียวครับใช่ครับ
พี่น้องยังมีสองคนพี่จะอยู่ น้องจะอยู่ข้างบน

พวกเราจะมานั่งกรรมฐาน
ก็สวดมนต์ของ หลวงปู่ดุลครับเพราะหลวงหลวงปู่ดูครับผม
หลวงปู่ดูวัดสแก่ ครับครับผม
ตามที่เขาจะรับได้หรือรับไม่ได้
นี้ก็ว่ากันอีกทีครับผม
ขึ้นอยู่กับความเชื่อด้วยนะฮะแต่ว่าเขาก็เหมือนกับมานั่งสมาธิ
แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้เนี่ย ได้ไม่ได้ถึงไม่ถึงเจอจริงไม่จริงอย่างไร
เราก็ไม่อาจทราบได้ค่ะแต่ว่าเราก็เนี่ยฮะ
ไปดูบรรยากาศมาแล้วก็สัมภาษณ์มาให้ท่านได้ดูได้ฟังกัน
แต่โบสถร้างที่นั่นยังอยู่เหมือนเดิมฮะ วัดหนองเต่าที่อ่างทอง ใช่
ค่ะนี่อ่านข่าวมาถึงตรงนี้แล้วคุณภาคภูมิอยากไปทำข่าวไหมคะ
ก็ไปได้ฮะไปดูได้ฮะแถวนั้นสบายมากฮะแถวบ้านผมเอง
บ้านคุณพ่ออยู่แถวนั้น ค่ะเดี๋ยวไว้ว่างแวะไปดูแล้วบอกกันด้วยนะว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวสักบ่ายสองไปให้ครับ ครับ ตั้งแต่กลางวันเลยนะคะ